ส่วนเรื่องนี้ตามต่อค่ะเรื่องของครูแดนนะคะที่เป็นครูสอนคิวบูทั้งหนังทั้งละคร
ทางครอบครัวส่งคลิปมาให้กับนักข่าวนะคะบอกว่าช่วยตามเรื่องให้หน่อย
ครูแดนถูกกลุ่มว้าแดงจับตัวแล้วก็เรียกค่าไถ่ยี่สิบสี่ล้านบาท
ทางครอบครัวไปยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือผ่านทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้กันก่อนค่ะที่ว่าทางครอบครัวส่งมาให้นักข่าวของเรานะคะ
นายระไม้โมริพันธ์หรือครูแดนค่ะ
เป็นครูสอนคิวบูภาพยนตร์ละครค่ะคลิปนี้ครอบครัวส่งมา
เพื่อขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อมวลชนนะคะ
บอกครูแดนเนี่ยถูกกลุ่มว้าแดงจับตัวขังคุก เรียกค่าไถ่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
มีคลิปเหตุการณ์ที่ครูแดนนั่งอยู่ในป่า ที่ข้อเท้ามีตรวนสวมใส่อยู่คลิปนี้ค่ะ
แล้วคุยกับใครก็ไม่รู้อะค่ะคาดว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวครูแดนเอาไว้
คือเขาสั่งยิงตายอย่างเดียวเลยพี่
คือตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้ชัยไอ้ชัยนี่ใช่ไหมคือต้นเรื่อง
มันก็ไม่ได้บอกพ่อเลี้ยงว่าผมประกันหนี้ให้กับคนไหน
แล้วทีนี้ถ้าพ่อเลี้ยงเขาฆ่าคนตายหรือว่าตัวประกันตายเนี่ย
มันก็อ้างพ่อเลี้ยงว่าไอ้คนที่เป็นหนี้

ไม่รู้ว่าเป็นหนี้เกี่ยวกับเงินส่วนอื่นที่กู้
แล้วก็เงินที่เกี่ยวกับค้ายาเสพติดด้วยพี่

ใช่ตรงนี้มันอยู่ติดกับตลาดอยู่ติดกับวัดเลยพี่
เช็คในดาวเทียมแล้วเห็นแล้วเห็นทุกอย่างแล้ว
คือด้วยความที่ทางครอบครัวของครูแดน
ก็จะพยายามรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี
แล้วก็ส่งให้กับตำรวจเพื่อที่จะช่วยเหลือครูแดนนะคะ
ทีนี้ก็เหมือนกับพอจะรู้จุดที่ถูกควบคุมตัว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยนะคะคือเป็นจุดที่คล้ายกับเป็นบ้านพัก
ล้อมรอบด้วยป่ามีถนนผ่านเส้นเดียว
นี่ค่ะแล้วก็ตัดผ่านคล้ายกับถนนสายหลักเลย
ก่อนหน้านี้แม่ครูแดนได้รับจดหมายลายมือครูแดน
มาเล่าให้ฟังถึงความทรมานทางกายและใจ
บอกว่าลำบากมากถูกใช้แรงงานตั้งแต่ตีห้าจนกล้ามเนื้ออักเสบ
ป่วย ยาก็ไม่ได้กิน
กินข้าวเนี่ยนะคะเป็นข้าวเปล่ากับผักต้มหนึ่งกรัมแบ่งกัน สิบถึงยี่สิบ คน
ครูแดนบอกว่าเนี่ยถูกจับมาพร้อมกับคนไทยที่ชื่อโต้ง
โดนขังในห้องเล็กบนดอยกลางป่าสวนยางอยู่เกือบยี่สิบวัน

ก็เลยไม่รู้ชะตากรรมคนไทยที่ชื่อโต้งคนนี้เลย
คนที่ชื่อโต้งเนี่ยค่ะที่ครูแดนบอกว่าตอนแรกอยู่ด้วยกันตอนหลังโดนจับแยก

ท่อนสุดท้ายที่ครูแดนเขียนเอาไว้นะคะ
เขียนว่ากราบขอบคุณทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือ
ขอบคุณเพื่อนคนว้าที่ใจดีทุกคนที่อยู่ที่นี่
รักพ่อกับแม่ที่สุดนะครับชีวิตนี้ผมทำดีที่สุดแล้ว
นี่ค่ะจดหมายที่เขียนมา
แม่ของครูแดนเพื่อนสนิทของครูแดน
ก็นำทั้งหมดเลยค่ะทั้งจดหมายทั้งคลิปทั้งอะไร
ไปยื่นขอความช่วยเหลือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แม่ของครูแดนคือร้องไห้ตลอดเลยนะคะ ครับ
คือยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
ติดต่อกับลูกชายล่าสุดคือเมื่อวันเสาร์
ก็เลยเชื่อว่าลูกน่าจะยังมีชีวิตอยู่
แต่จากการติดต่อกันเนี่ยค่ะรู้เลยว่าลูกถูกทรมาน ครับ
คือทรมานจนไม่รู้ลูกคงบรรยายไม่ถูกเหมือนแทบหยุดหายใจ
แล้วแม่คือยกมือไหว้วิงวอนขอความช่วยเหลือจากตำรวจ

อยากให้ช่วยลูกให้ได้ออกมาจากที่นั่นค่ะ
เพราะว่าเขาลำบากมากทรมานมาก
ต้องทำงานรับจ้างอะ รับจ้างกินข้าว
ไม่สบายก็ไม่มียากินค่ะตอนนี้ก็ปวดแขนขา

อยากให้ตำรวจช่วยถึงให้เร็วที่สุดถูกไหมคุณแม่ครับ
อยากให้ช่วยได้เร็วที่สุดเพราะว่าเรายังไม่รู้
เพราะว่าเขาอยู่ที่นั่นว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
ก็ยังไม่รู้ค่ะแต่อยากขอวินวอน
ท่านผู้ใหญ่สงสารได้ช่วยลูกกลับมาหาแม่ด้วย
คุณผู้ชมคะจ่าบอยเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
บอกว่าหลังจากที่แม่ได้จดหมายจากครูแดนก็ติดต่อขอความช่วยเหลือมา
แม่กับจาบอยก็ติดต่อกับครูแดนผ่านทางโทรศัพท์ของทหารว้าแดง
ครูแดนไปตีสนิทวางแผนช่วยให้หนีออกมาเมื่อวันอาทิตย์

แต่แผนแตกซะก่อนค่ะ
แดนนี่เป็นคนวางแผนเองว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ผมอยู่ที่เชียงรายนะครับว่าจะออกมาโรงพยาบาล
อ้างว่ามารับเงินจากคุณแม่ที่โอนตังไปให้
แต่ต้องให้คนเอาไปให้คะแนนโดยตรงที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
กับเพื่อนที่เป็นทหารในนั้นที่สนิทกัน
ว่าให้พามาส่งที่โรงพยาบาลแล้วจะแบ่งตังค์ให้

แล้วเขาดันโทรไปหาเจ้าตัวก็คือทหาร

แล้วไปถามเจ้าตัวคงคิดว่าเป็นเจนนี่
แล้ววางแผนคุยกันนัดรับที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย

นอกเหนือก่อนหน้านี้เราเคยมีเคยมีพฤติกรรมพฤติการอะไรแปลกๆบ้างไหม

ครับกล้าพูดได้เลยว่าแดนไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดแน่นอน
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันนิดหนึ่ง
การพูดคุยกันระหว่างแม่ของครูแดน
และคนที่คาดว่าเป็นคนที่มีอำนาจต่อรองในการเรียกค่าไถ่ตัวครูแดน

ครั้งแรกที่ทักคุยกันนะคะแปดมีนาคม
ระบุว่าถ้าอยากช่วยครูแดน ทักมา
แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรกับแดน
พอแม่บอกว่าเป็นแม่ ทางนั้นก็ตอบมาว่า
จะช่วยยังไงบ้างบอกมา
แดนกับบอลเอาเงินพวกผมไปหลายล้านให้เวลามาปีกว่าแล้ว
พร้อมทั้งส่งรูปทหารว้าแดงถือปืนคุมตัวครูแดนนะคะ

แต่ทีมข่าวของเราสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ
ภาพอันนี้ค่ะที่มีการส่งภาพมาให้เนี่ยนะคะ
ที่อาร์มคือที่เป็นโลโก้ค่ะที่ติดอยู่ที่แขนเสื้อทหาร
มีการนำสีเขียวมาป้ายปิดทับที่โลโก้

เห็นไหมคะ เหมือนกับว่าไม่อยากให้เห็นโลโก้อะค่ะ

สัญลักษณ์ที่หมวกคุณผู้ชมคะนี่ที่ชี้ลูกศรไป

ก็ไม่เหมือนกับโลโก้ของกลุ่มว้าแดง

ทีนี้บางข้อความที่ส่งมามันมีคลิปด้วย
มันมีการข่มขู่เพื่อขอเงินแลกกับชีวิตของครูแดน

แต่ก็ต้องรอการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะว่าใช้กลุ่มว้าแดงจริงหรือเปล่านะคะ

และชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตหลายอย่างค่ะ

เขาบอกว่าหลายอย่างมันแปลกเช่น จดหมาย ที่เขียนบรรยายความทุกข์ทรมาน
และบอกว่าเพื่อนๆว้าแดงใจดี เนี่ยค่ะ เรื่องของจำนวนเงิน
คือมันหลายอย่างมันดูผิดปกติน่าสงสัยว่ามันใช่การจับตัวไปเรียกค่าไถ่จริงไหม อื
เงินค่าไถ่ที่เรียกตั้งยี่สิบสี่ล้านนะคะพี่อุ๋ย

แล้วเหมือนกับว่าต่อรองไปต่อรองมาลดให้เหลือสี่แสนด้วยนะ

แล้วทำไมมันลดเยอะขนาดนั้น
หลายอย่างนะคะหลายอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดขยายผลเพิ่มเติมดีกว่า
ทีมข่าวของเราคุยกับผู้ช่วยผบตรนะคะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ทีนี้ท่านก็บอกว่า ผบตรเนี่ยมอบหมายให้มาดูแลเรื่องนี้เลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าครูแดนออกนอกประเทศได้ยังไง
อันนี้ประเด็นแรกที่จะต้องตรวจสอบ ครับ
แล้วครูแดนไปทำอะไรที่ฝั่งเมียนมาล่ะ

ช่วยเหลือเหมือนกับทุกกรณีที่คนไทยไปอยู่ในต่างประเทศ

ว่าออกไปไปทำอะไรนะทำไมถึงไปที่นั่นนะครับนะประเด็นนี้ก่อนนะฮะครับ
แล้วทำไมมีการเรียกค่าไถ่ถึงถึงยอดสูงขนาดนั้น
คือยังไงแน่นอนนะฮะคนไทยเนี่ยเมื่อถูกจับกลุ่ม
ยังไง ประเทศไทยเนี่ยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย
ตำรวจแห่งชาติเราต้องเร่งช่วยเหลืออันนี้อันดับแรกก่อนนะฮะ
แต่ว่าในการสืบสวนการตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวต้องขอเวลานะครับ
ก็นี่แหละค่ะเดี๋ยวต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะคะ
ประเด็นที่หลายคนสงสัยก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ถูกคุมขังอยู่ในคุกของของของของ

ล่าสุดพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก
บอกว่าตอนนี้กองกำลังผาเมืองได้ขอความร่วมมือไปยังเมียนมานะคะ
ผ่านคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา
ที่ท่าขี้เหล็กให้ช่วยประสานติดต่อช่วยเหลือค่ะ
ก็เป็นการใช้ช่องทางความสัมพันธ์ทางทหารในการช่วยเหลืออย่างเหมาะ สมนะคะ ใช่ไหม